เป็นเรื่องราวของร่างทรงยมทูต
ชีวิตของคุณเนี่ยสำมะเลเทเมามากเลย

ที่สำคัญไปทำบาปถึงขั้นไปทำแท้งด้วย
ใช่มาทวงกรรมแล้วค่ะเริ่มมาทวง

มันเหมือนตัวอะไรเป็นร้อยตัวพากันกัดกินนะคะ

ถ้าไม่พร้อมก็ป่วยต่อไปคือทำให้ตาย

สื่อสารกับเจ้ากรรมนายเวรได้

หนูทรมานเหลือเกิน
เอาเอา

อยากได้ความพินาศของชีวิตมึงไง
ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกูจะทำหมดเลย